เมื่อวานนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วนะคะที่ตำบลกระพงอำเภอเมืองระยอง

เฉพาะอาการวันพระวันโกนเนี่ยเหมือนมีอะไรมาเข้าร่างน้อง
ทีนี้ก็เลยพาไปหาหมอธรรมหมอธรรมหรือว่าหมอผีบอกว่า
น้องโดนวิญญาณเด็กมาสิงร่างนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ตามคำเรียกร้องนะคะหมอปลาลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปที่บ้านของน้องพริกไทยนะคะใช้เลิกวันพระแรมแปดค่ำเดือนแปดเวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
เมื่อวานนี้ไปพบไปเจอกับน้องพริกไทยแล้วก็ญาติญาตินะคะ
นี่ตอนไปถึงนั่งกันอยู่หน้าบ้านแบบนี้
พอเห็นคณะของหมอปลาเดินมารู้ไหมคะน้องส่งเสียงร้องยังไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้รู้เหรอรู้เหรอหมอปลามา
ใช่ค่ะแม่กับย่าต้องช่วยกันบอกว่าหมอปลาจะมาช่วยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
พาเข้าไปในบ้านเพื่อพิสูจน์พลังงานบางอย่าง
ให้น้องพริกไทยคุณผู้ชมนั่งเหยียดขาจับมือจับหลัง
น้องพริกไทยตอนนั้นมีอาการเกร็งที่ขาคลุ้มครั่งค่ะ
หมอปลาสามารถสัมผัสพลังงานบางอย่างได้
หลังจากนั้นไม่นานสักพักหนึ่งน้องอ้วกพุ่งเลยค่ะ
คลื่นไส้แล้วก็อ้วกออกมาเลยนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ หนูใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นลูกนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะลูกนะ พี่แล้วปล่อยให้น้องทรมานแบบนี้เป็น
ปีเหรอ ก็หนูไม่รู้ พี่ตอนเนี้ยมาเป็นแบบเนี้ย
คือไอ้ตัวโลกมันก็มีแต่ไอ้ตัวสิ่งไม่ดีมันก็มีพี่

หมอปลาบอกว่าไอ้โรคมันก็ส่วนหนึ่งแต่ผีมีแน่
หมอปลาสัมผัสพลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวน้องได้จริงค่ะ
อาการของน้องที่เป็นตอนนี้หมอปลาบอกว่าโอ้โอเคแหละ
เรื่องของโรคภูมิแพ้ตัวเองที่เป็นอยู่มันก็ใช่
ข้ออักเสบรูมาตอยนะคะ
อันนี้ก็ต้องรักษาไปตามกระบวนการของแพทย์แผนปัจจุบัน
ส่วนหนึ่งทางศัยศาสตร์ก็ต้องรักษาควบคู่ไปด้วย
หมอปลาบอกแบบนี้นะคะแล้วที่น้องพริกไทยชอบพูดว่า
เห็นคนชวนไปอยู่ด้วย เออเนี่ยเรื่องนี้ หมอปลาบอกว่ามันก็เป็นไปได้นะ
ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยคืออ่อนแอจิตอ่อนแอวิญญาณเร่ร่อน
หรือว่าสัมภเวษีก็จะตามมารังความนะคะ
แต่ทางการแพทย์เนี่ยอาการข้างเคียงจากการป่วยเนี่ย
จนเกิดภาพหลอนอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็เดี๋ยวให้ คือจากประสบการณ์ที่ผมช่วยเนี่ย
ถ้าคนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้
แล้วเห็นภาพคนตายมาเนี่ยถ้าในมุมมองผมอันตรายแล้ว
แต่คือจากวิทยาศาสตร์เขาบอกแล้วคือมันหลอนเนื่องจากอดหลับอดนอน
แต่ถ้าเป็นมุมมองผมค่อนข้างที่จะอันตรายแล้ว
เหมือนคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขามารอรับน้องแบบ
ถ้ามุมมองผมนะแต่ผมก็เข้าใจว่าวิทยาศาสตร์เขาจะอธิบายว่า
เกิดจากการไม่หลับไม่นอนและเห็นภาพหลอน
ก็บอกแล้วเราทำให้ทั้งครอบครัวเขาสบายใจ
ทั้งสอง ทาง วิทยาศาสตร์และสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ
อ่าสองมุมนะคะ กรณีที่น้องพริกไทยเนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่าจิตอ่อนเนี่ยหรือว่าร่างกายอ่อนแอเนี่ย
วิญญาณเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวษีก็จะตามรังความ
แต่ในมุมของวิทยาศาสตร์หรือว่าการแพทย์

ก็อาจจะเห็นภาพหลอนเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้ระหว่างพิสูจน์พลังงาน
ก็ทีมข่าวมีการติดต่อไปที่หมอหมู
นายแพทย์วิรสักจรัสชัยแสง
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์เนี่ยนะคะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ก็วิเคราะห์อาการของน้องพริกไทยบอกว่า
เป็นอาการของโรคภูมิแพ้ตัวเองกับรูมตอย

ต้องรักษาทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นขอให้ไปตรวจ
ขอให้ไปตรวจอาการอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอาล่ะทีนี้พอทุกอย่างเสร็จสับแล้ว
หมอปลาเสนอกับทางคุณแม่ของน้องพริกไทยบอกว่า

เพราะว่าน้องนี่อาการหนักมากแล้วนะคะ

ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มีสิทธิ์ตายแน่นะคะ
แม่ก็ยินยอมที่จะให้ลูกไปกับหมอปลานะคะ

ทุกอย่างมันก็กระจ่างขึ้นแล้วนะคะ
พ่ออุ้มน้องพริกไทยขึ้นรถหมอปลาไปเลยนะคะ

คุณพ่อนะคะอุ้มน้องพริกไทยแบบนี้นะคะ
ขึ้นรถหมอปลานี่พี่น้ำฟ้า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณแม่ของน้องพริกไทยไปด้วยนะคะ
ก็ไปกันที่เพชรบุรีบ้านหมอปลา